ขนมกงแหนเป็นขนมมงคลอีกชนิดหนึ่งที่จะขาดไม่ได้ในประเพณีงานมงคลต่างๆของชาวไทยพวน
โดยกงแหนหมายถึงกำไล เพราะรูปร่างคล้ายกับกำไลที่นำมาใส่ข้อมือ
เป็นขนมมงคลที่นำมาใช้ในงานแต่งงานเพื่ออำนวยชัยให้คู่บ่าวสาวมีความรักใคร่
ห่วงหาอาทรซึ่งกันและกัน อยู่ร่วมสุขกัน เป็นการอวยพรให้ได้ครองคู่ด้วยกันตลอดไป
และจากรูปทรงกลมของขนมกงแหนยังแทนความหมายถึงการหมุนไปข้างหน้าหรือการเจริญก้าวหน้าอีกด้วย
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน